คุณผู้ชมครับเจ้าของร้านกาแฟในจังหวัดชมบุรีเนี่ย
ก็สงสัยนะครับแล้วก็มาร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อ
โดยบอกว่าถูกนิติกรเทศบาลเมืองศรีราชา

โดยบอกว่าทางร้านทำผิดพรบการสาธารณสุข
โดยไม่มีหนังสือรับรองการจำหน่ายอาหารนะครับ
นางสาวนบริษณีวิริยกานนท์
ซึ่งอยู่ภายในสวนสุขภาพเกาะลอย
ถนนเจิมจอมพลอำเภอศรีราชาจังหวัดชุมบุรี

เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
ลูกค้าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เข้ามาสั่งเมนูสลัดไส้กรอก

นายสุกรีวัชระเนธนิติกรชำนาญการ

แล้วก็นิติกรคนนี้ก็เอากลับไปด้วยนะครับ
จากนั้นวันถัดมานายสุกรีก็กลับมาที่ร้านอีกครั้ง
แต่คราวนี้ไม่ได้มาสั่งอาหารไม่ได้มาอะไรนะ
แต่มาพร้อมกับเจ้าหน้าที่เทศกิจอีกสองคน
แล้วก็นำใบประกาศจากเทศบาลเมืองศรีราชามาติดไว้

ซึ่งเป็นใบประกาศที่มีข้อความบอกว่า

ตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข
และเทศบัญญัติเรื่องสถานที่จำหน่ายอาหาร

กว่าจะมีหนังสือรับรองการแจ้งการจำหน่ายอาหาร
โดยหากไม่ทำตามประกาศแจ้งนี้

และปรับอีกไม่เกินวันละ สองหมื่นห้าพัน บาท

ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยว่า

เนี่ยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ โทรมาดูการปฏิบัติงานข้าราชการของที่นี่ได้ไหมคะว่ามันยุติธรรมเป็นธรรมแล้วว่างานที่สำคัญเขาลำดับเหตุการณ์กันยังไงหรือเปล่าดิฉันไม่ทราบเพราะดิฉันไม่ทราบจริงๆว่าไอ้การขายของดิฉันเนี่ยมันผิด นี่ฮะตัว

ก็แค่ขายสลัดไส้กรอกมันผิดตรงไหน

เพราะวันที่ก่อนที่นิติกรจะมา

เอาประกาศมาแจ้งเตือนแจ้งจับแจ้งปรับอะไรนะครับ
ก็มาสั่งสลัดไส้กรอกนี่แหละ
เธอก็เลยสงสัยมันก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง
ว่าสลัดไส้กรอกขายสลัดไส้กรอกแล้วมันผิดตรงไหนนะครับ

เรื่องต้นได้สอบถามไปยังกองสาธารณสุขเทศบาลเมืองศรีราชาแล้ว

ไม่จำเป็นต้องมีใบอนุญาตจัดตั้งสารที่จำหน่ายอาหาร
เพราะเป็นร้านขนาดเล็กไม่มีอุปกรณ์เครื่องครัว
อีกทั้งก็มีใบอนุญาตประกอบกิจการอย่างถูกต้องแล้ว
จึงอยากขอความเป็นธรรมในเรื่องนี้ด้วยนะครับ

การจัดตั้งเป็นร้านกาแฟ

อยากได้รับคำอธิบายที่มันชัดเจนมากกว่านี้ครับ